คุณผู้ชมค่ะเวลาคนเขาไปขอแล้วเขาได้เนี่ย
หมายถึงว่าต่อตะเคียนเนี่ยนะคะเขาก็เชื่อถูกไหม
นี่ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านแห่กันไปนะคะ
ไปดูต้นตะเคียนที่ถูกขุดพบเจอนี่เห็นไหมคุณ
จังหวะที่เอารถแบ็คโฮลไปขุดแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านช่วยกันนำไม้ตะเคียนยักษ์ค่ะขนาดความยาว สิบห้าถึงสิบแปด เมตรนะคะ
เส้นรอบวงสักประมาณสี่เมตรค่ะอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปีเห็นไหม
โอ้โหแบบนี้ มันถูกฝังดินใกล้กับลำห้วยลังกาน้อยนะคะ
จุดที่มีการก่อสร้างปรับปรุงถนนเป็นถนนสี่เลนช่วงทางหลวงแผ่นดิน
หมายเลขสองหนึ่งสองสายพนมนคร นครพนมนะคะบ้านแพงก่อนที่จะเชิญไปที่วัดสว่างอารมณ์หมู่ที่ห้าบ้านโคกสายทองนะคะอำเภอแพงจังหวัดนครพนม แล้วก็จะบอกว่า มีนักเสี่ยงโชคเนี่ย
เดินทางไปเยอะเลยไปร่วมประกอบพิธีขอโชคลาภตามความเชื่อ
เพื่อนำเลขมงคลไปเสี่ยงโชคในโค้งสุดท้ายแบบนี้นะคะ
เชื่อกันว่าต้นตะเคียนเนี่ยมีเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
ปกปักดูแลรักษาอยู่แล้วก็จะคอยให้โชคให้ลาบ
คุณขันชัยก่ำเสิร์ชอายุหกสิบสี่ปีเป็นกำนันในพื้นที่
เป็นอดีตกำนันนะคะบอกว่าวันแรกที่ขุดพบตะเคียนต้นนี้
มกราคมมันสองตัวออกหนึ่งห้าใช่ไหมชาวบ้านไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยเชื่อค่ะชาวบ้านก็เลยไปกันอีกค่ะ
ไปหาเลขเด็ดนะคะส่วนตัวเนี่ยอดีตกำนันบอกว่า
เป็นความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้านใครมีโชคมีลาบ
ไปขอกันอีกมีการโรยแป้งถูแล้วก็ได้เลขนะคะ
คุณผู้ชมครับไปต่อกันเลยครับที่อุดรธานีครับชาวบ้านเขารวมตัวกัน
วัดราชสามัคคีธรรมอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดร
ไปขอโชคลาภจากต้นตะเคียนทองแล้วก็ต้นยางสีดำขนาดใหญ่เลย
มันเคยจมน้ำครับในลำน้ำเปล่าแล้วก็เอามาไว้ที่นี่
ตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านตั้งชื่อให้แม่ตะเคียนทองกับแม่ยางคำนะครับ
ชาวบ้านทุกคนใช้วิธีการโรยแป้งถูถูลูบไปลูบไปแบบนี้
เพื่อส่องหาเลขเด็ดรวมทั้งจุดทูปเสี่ยงทาย
เพื่อนำเลขก้านทูบไปเสี่ยงโชคกันด้วย

รถบรรทุกที่นำต้นตะเคียนทองกับต้นยางมาเนี่ยนะฮะมาที่วัดเนี่ยนะฮะ
บังเอิญบังเอิญบังเอิญเหลือเกินมันเลขทะเบียนรถตรงกันคือหมายเลขสามหก
ก็เลยเชื่อว่าทั้งสองแม่คงจะต้องการจะให้ชาวบ้าน
ได้โชคลาภเพื่อสร้างบุญกุศลไปด้วยกันนั่นเองนะครับ
ทีนี้ไปทางเหนือกันหน่อยนะคะ
บรรยากาศที่วัดเจ็ดยอดเป็นวัดเก่าแก่
โอ้โหเก่าจริงเก่าแก่กว่าแปดร้อยปีค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะชาวบ้านไปไหว้ขอพรจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
พระเจ้าทันใจโดยเฉพาะคนที่เกิดปีมะเสงหรือว่าปีงูเล็กนะคะ
นำรูปปั้นงูเนี่ยไปถวายคุณดูสิเต็มลานโพเลยเดี๋ยวจะเห็นภาพนะคะ
ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่าไม่ว่าจะขอพรเรื่องใดก็ตามนะ
มักจะได้ผลลัพธ์คือตามชื่อเลยค่ะพระเจ้าทันใจใช่ไหมคะ
เห็นทันตาเลยค่ะนะคะรวดเร็วทันใจก็เลยพากันไปไหว้ขอพร
ขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องซึ่งแท้จริงแล้วการที่วัดสำคัญสำ
ในภาคเหนือนิยมสร้างพระพุทธรูปที่เรียกว่าพระเจ้าทันใจเนี่ย
หมายถึงพระพุทธรูปที่ใช้เวลาในการสร้างเนี่ยสำเร็จภายในหนึ่งวัน
อันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์เขาก็เลยตั้งชื่อพระพุทธรูปว่าพระเจ้าทันใจ
เวลาขอก็เลยได้ทันใจด้วยเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ยังอยู่กันที่เชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับมีวัดสำคัญอีกแห่งหนึ่ง
อายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปีคือวัดล่ามช้าง
ชาวบ้านชวนกันไปไหว้ขอพรครับพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วสูงเก้าสิบเซนติเมตร
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสร้างจากดอกไม้แห้งนานาชนิด
จำนวนมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
ชาวบ้านส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์ด้วย
ผมเองก็วิเคราะห์ไม่เก่งนะฮะเวลามองไปแบบนี้ไปฟังเขาวิเคราะห์หน่อยครับ

ก๊อฟ เมื่อกี้ชี้อะไร ฮะชี้อะไร

ผม เห็นอะไร
เห็นของผมอาจจะเห็นไม่เหมือนคุณป้าเขา
เอาไปต่อที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลูกศิษย์คนดังมาทุกทีแล้วฮะคุณโป๊งเหน่งกับลูกนี่แหละครับ
พากันมาส่องเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์โป๊งเหน่งกับลูกชายเนอะนะฮะ
บอกว่าเลขที่ชอบมากจากอ่างเนี่ยนะ

คุณโป๊งเหน่งเขาชอบเลขเขาบอกเขาเห็นแปดเห็นหกเห็นสี่
แล้วยังได้จากก้านทูบมงคลด้วยที่เขาไปจุด
แล้วก็เตรียมไปหาซื้อการเสี่ยงโชคในวันนี้
ขณะที่นักเสียงโชคก็ใช้มือถือถ่ายที่อ่างน้ำมนต์อ่างใหญ่
ก็คงไม่ต้องบอกว่าเห็นอะไรบ้างเพราะมันก็แดงชัดขนาดนี้
ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ
อันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มและยังไม่หมดแค่นี้แน่นอน